ข่าวแรกของเราวันนี้บอกเลยว่าเริ่มด้วยเรื่องน่ายินดี

แสดงความยินดีด้วยนะคะกับดรจ๋าณฐาวีรนุชค่ะ
กับแฟนหนุ่มนะคุณตุ๊ธนานันต์
เข้าพิธีวิวาไปเมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะ
โดยช่วงเช้านะคะก็มีพิธีม่าน
บรรยากาศบอกเลยว่าเรียบง่ายสบายนะคะ

เต็มไปด้วยญาติแล้วก็เพื่อนสนิทค่ะ
ก่อนจะตั้งโต๊ะแถลงข่าวกับสื่อมวลชนนะ
ถึงสินสอดว่าก็เป็นไปตามเหมาะสมนะจ๊ะ
แหวนเพชรค่ะสามกรัฐกำลังน่ารักนะคะ
ส่วนแพลนฮันนีมูลคิดไว้หลายที่มากเลย
แต่คงต้องรอดูสถานการณ์ก่อนนะคะ
รวมถึงการจดทะเบียนสมรสก็ต้องรอดูเลิกดูใช้ก่อนค่ะ

จ๋ามีความรู้สึกว่าคือคุณตุ๊เขามีคุณสมบัติหลายอย่าง

คนนี้คือคนที่เขาสร้างความอบอุ่นให้กับเรา
เรารู้สึกว่าเป็นคนที่ปกป้องเรา
แล้วก็เขานึกถึงจ๋าก่อนความสุขของเขาเองในหลายเรื่อง
เขาจะไม่ทำให้จ๋าไม่สบายใจ
อะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องที่แบบเราจะไม่สบายใจ

ก็ฝากฝังว่าให้ดูแลคุณจ๋าอย่างดีที่สุดนะครับ
ซึ่งผมก็รับปากแล้วก็ขอพูดต่อหน้าพี่สื่อมวลชน
ณที่นี้เลยว่าผมจะดูแลคุณจ๋าอย่างดีที่สุดเลยครับผม
ผมจะดูแลเขาเป็นอย่างดีไปตามชั่วชีวิตของผมเลยครับผม
รักนะแล้วจะดูแลตลอดไปค่ะ
โอ้บรรยากาศน่ารักมากเลยนะคะ

หน้าสื่อมวลชนเยอะแยะมากมาย

รับรองโรแมนติกแน่นอน โรแมนติกแล้วอบอุ่นมากแน่นอน
ที่สำคัญเดี๋ยวไปดูเพื่อนเจ้าสาวด้วยนะถ้าทางจะจัดเต็มกันนะ

ยังไงก็แสดงความยินดีกับคุณจ๋าด้วยล่ะค่ะ